หน้ากรณีที่คนร้ายขับรถเก๋งไป
ไปจอดหน้าห้องเช่าแห่งหนึ่งแล้วก็ลงไป

ปรากฏว่าใช้อาวุธปืนนะคะจ่อยิงไปที่ผู้ชายอายุสามสิบสองปี

ล่าสุดตำรวจก็ไปขอสารอนุมัติออกหมายจับคนร้ายแล้วหนึ่งคน
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมนี่คือจุดเกิดเหตุนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกของเมื่อวานนี้
มีคนร้ายสองคนเป็นผู้ชายขับรถเก๋งไปจอดอยู่เนี่ย
หน้าห้องเช่าไม่มีชื่อแห่งนี้ล่ะค่ะ
ซึ่งตั้งอยู่ภายในซอยข้างตลาดปากคอยใต้
ตำบลสรรผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากนั้นหนึ่งในคนร้ายเดินลงมาจากรถ
แล้วก็หายเข้าไปในห้องเช่าหมายเลขห้า
ซึ่งห้องเช่าหมายเลขห้าเนี่ยนายพารากรทองมันอายุสามสิบสองปี
เป็นชาวจังหวัดชายนาฏเช่าอยู่กับแฟนสาว
แล้วตอนลงไปนะคนร้ายลักษณะคือไปพูดจา
เจรจาอะไรกันสักอย่างแต่ตกลงกันไม่ได้
ตัดสินใจชักอาวุธปืนออกมาค่ะขนาดเก้ามิลลิเมตร
หน่ำยิงนายพลากรสามนัดจนเสียชีวิต
แล้วรีบขับรถออกจากจุดเกิดเหตุหลบหนีไป

กำลังนำตัวนายพลากรคนเจ็บส่งโรงพยาบาลปรากฏว่า
แฟนสาวของผู้ตายก็คือแฟนสาวของนายพลากร
ตอนนั้นยังไม่ตายเนี่ยนะคะอาศัยช่วงชุนละมุนหลบหนีไป
ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าหลบหนีทำไมนะตอนนั้นนะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะแฟนสาวของนายพลากรผู้ตาย
ซึ่งก็อยู่ในเหตุการณ์เดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวน
สพแม่ปิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่า
ตอนนี้เจ้าหน้าที่รู้เบาะแสของคนร้ายสองคน
ก็เลยมีการรวบรวมพยานหลักฐานขอสารจังหวัดเชียงใหม่

ส่วนคนขับรถเก๋งตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขอสารอนุมัติออกหมายจับเช่นเดียวกัน
ทีนี้แฟนสาวของผู้ตายอ้างบอกว่า
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นายพลากรแฟนนุ่มถูกยิง
ตอนนั้นเนี่ยตัวเองตกใจค่ะก็เลยหนีไปก่อน
ไปตั้งหลักไปหลบอยู่บ้านเพื่อน
แต่พอตั้งสติได้ก็เลยเดินทางมาหาตำรวจมา
ให้ปากคำกับตำรวจส่วนนี้เป็นภาพของคนที่เสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับ
ทวงหนี้ธุรกิจอะไรสักอย่าง
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน
ส่วนศพของนายพลากรผู้ตายตอนนี้ยังไม่มีญาติ
มาติดต่อขอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ